ค่ะ ก็คือดีใจค่ะคือปกติขวัญได้มีโอกาสไปทำกับคุณแม่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าจะไปออกแนวชายแดนที่ไกลอย่างนี้จริงไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือว่าแนวตะเข็บชายแดนอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอมาวันนี้มีพี่ที่รู้จักกันแล้วก็แนะนำว่ามีกิจกรรมดีอย่างนี้
ซึ่งขวัญอยากมาเพราะว่าประเด็นก็คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนเก่าของขวัญอะไรอย่างนี้
ซึ่งที่ผ่านมาขวัญไม่เคยได้รับรู้เลยว่าคือมีสถานที่แบบนี้อยู่ใกล้ในที่เราเคยเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเรารู้เราก็เลยแบบอยากมาเพราะมันก็เหมือนกับเราผูกพันนะคะ
เราก็เหมือนเด็กที่นี่เขาก็เหมือนกับเคยอยู่ใกล้ชิดเราอะไรอย่างนี้
ค่ะ เป็นไงน้อง งานศิลปะด้วยเนาะ ก็
เป็นปวดหัวมาก คือตอนแรกช่วยน้องนะ แต่คือตอนหลังเหมือนน้องช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้น้องจับแล้วเราก็ป้ายกาวเพราะปกติตอนเรียนเนี่ยเราก็จะแบบขี้โกงอะ
แอบงานอันหนึ่งทำที่โรงเรียนงานอีกอันนึงมีสองชิ้นไงเอาไปให้คุณแม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอมาส่งคุณครูก็แบบสวอตสลับกัน
ตอนนี้ครูจับไม่ได้แล้ว
เออวันนี้น้องๆให้การตอบรับยังไงบ้าง ก็เด็กมาก
แบบใสซื่อจริงอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็แบบดึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เราก็เหมือนเขาก็มีความสนุกสนานกับการที่ได้เล่นกิจกรรมดีแบบนี้
แล้วก็เราก็ได้เหมือนกับจินตนาการของน้องอะค่ะ คือบางคนเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้สวย
แต่ว่าแบบทำหน้ากากเป็นค้างคาวอะมันก็แบบว่าหาแบทแมนปะเนี่ย
เขาก็แบบมีข้างคาวมีเขี้ยวบางทีน้องผู้หญิงบางคนก็แบบมีมงกุฎอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบแต่ละคนก็สไตล์แตกต่างกัน
ค่ะ มีความสุขขนาดไหนคะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเราเติมพลังในในชีวิตเราด้วย
แล้วบางทีคนเราก็เรียกพี่ขวัญพี่ขวัญเราก็รู้สึกดีใจ
ที่เราเป็นที่ต้องการเป็นที่รักของน้อง
ในการที่แบบให้ขวัญช่วยผูกเชือกแปะกาวดึงอันนี้ออก
เอาวันนั้นติดใหม่แค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้ว
อย่างโครงการนี้ก็เหมือนให้ช่วยบริจาคกระดาษถุงน่องได้ด้วย ค่ะใช่

แล้วก็ขวัญว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเอ่อ
คือผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยซื้อสิ่งของไปเพื่อที่จะเอาไปใช้ถุงน่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการเอาไปทิ้งเนี่ย

หรือว่าสร้างรอยยิ้มสร้างจินตนาการใหม่
ให้กับน้องเราได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เปิดที่นู่นแบบเกินยอดตามที่เราก่อนกำหนดเอาไว้อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็พอมาที่นี่เขาเปิดยอดก่อนกำหนด

โดยการที่เราไปจัด meeting ให้ที่เขาอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ ก็ก็ก็ขอบคุณที่ทุกคนให้ การการตอบรับเป็นไงบ้าง
แล้วก็มีคือที่ที่มาอยู่ในนั้นนะคะ
แต่ว่าที่มาอยู่รอบนอกแล้วก็เข้ามาในงานภายหลัง
ก็จะเป็นแฟนคลับที่บางคนตามขวัญตั้งแต่แบบเด็กอายุสิบกว่าอะไรอย่างนี้
ซึ่งพอขวัญย่างก้าวไปที่บ้านเขาอีกทีนึง
ก็รู้สึกดีใจที่พี่เขายังไม่ลืมแล้วก็กลับมาหาเรามาต้อนรับเรา
มีแนะนำไปร้านอาหารคือคือไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปมาจับตัวขวัญอย่างเดียว
แต่ว่ามาดูแลความสะดวกสบายทั้งขวัญด้วยสอนขวัญว่าแบบควรไปที่ไหน
ไปสการะบูชาวัดพระวัดไหนอะไร
นี่ก็คือครั้งแรกที่เราไปเจอแฟน
ใช่ครั้งแรกที่ไปเจอแฟนๆที่ลาวแล้วก็ไปเรื่องเรื่องธุร

ค่ะ ใช่ก็ด้วยความที่ที่นู่นให้การต้อนรับขวัญดีเยอะมาก
ขวัญก็เลยอยากตอบแทนอะไรให้กับ ประชาชนชาวลาวอย่างน้อย
แล้วก็เป็นคนไทยที่ได้สวมชุดประจำชาติของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็พยายามเลือกชุดออกมาที่สวยแล้วก็พยายามทำตัวเองให้สวยที่สุด
อะไรอย่างเงี้ย ให้คน มีอะไรทักทายกับภาษา
ก็ ภาษาภาษา
ภาษาของเขาก็สบายดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่นอกนั้นก็ภาษาก็คล้ายกับบ้านเรา
เราก็ไม่จำเป็นต้องทานเสลดหรืออะไรมันก็

คือเราก็พูดภาษาไทยคุยกับเขาได้เลยเหรอ ใช่ค่ะ
ก็ตอนที่หนูมีไปสัมภาษณ์ออกอากาศของรายการที่นู่นนะคะ
เขามาทำเรื่องเรื่องแบรนด์ขวัญอะไรอย่างนี้
ก็คุยกันเป็นภาษาไทยนะคะภาษาปกติอะไรอย่างนี้
แล้วก็คนที่นู่นจิตใจดีมาก
อบอ้อมอารีใจเย็นใจเย็น

หลังจากนี้จะมีแผนไปประเทศอื่นอีกไหม
มีค่ะก็มีมีไปรอบนอกค่ะก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันอีกทีนึง
อีกหลายประเทศเดินสายเดินสาย fan meeting เลยป่ะ เออ
เราก็พยายามแบบเอาออกไปบ้างอะไรอย่างนี้แบรนด์ดีของประเทศเรา
คุยธุรกิจ
ค่ะก็เรามีทีมแล้วก็มีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่คอยแนะนำแนวทาง
ก็มีไปสี่ประเทศค่ะ ก็มีมีไปเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ย

ซื้อแล้วติดใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนไปเป็นตัวแทนที่นู่นแล้วก็มีที่ออสเตร
เรียนมีอะไรอย่างนี้เราก็กระจายกัน
เราก็พยายามทำให้มันเต็มที่ดีที่สุด
ลุยธุรกิจฝรั่งเศสเต็มที่เลยไหมคะช่วงนี้
ใช่เต็มที่ค่ะเพราะว่าเหมือนกับเราได้สิ่งที่เราเรียนมา
แล้วก็บวกกับความชอบส่วนตัวของขวัญไปด้วย
เราก็เลยแบบว่าวันอยู่ในความสวย
เราก็เลือกแบบ เลือกเครื่องสำอางที่ที่
ผู้หญิงความชื่นชอบเรายิ่งดีเราก็ยิ่งอยากได้

อยากให้จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
หน้ามีจะขยายอะไรเพิ่มเติม แตกลาย แตกลาย ลิปสติก มีค่ะ ก็

มีแตกลายค่ะขวัญจะพยายามให้ครอบคลุมทุกความสวยของผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งไหนที่ขวัญใช้ขวัญคิดว่าดีขวัญจะดึงเข้ามาอยู่ในแบรนด์ขวัญ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่มคิดหรือยังคะว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็น อ๋อ
แล้วหาหาได้มานานแล้วค่ะ

ได้เห็นอยู่ปีหน้าเหรอคะ
ปลายปีนี้น่าจะทันนะคะ ขอขอ
ขอดูช่วงเรื่องสังคมกระแสอะไรก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าช้าที่สุดก็คือไม่เกินต้นปีหน้าแน่
ขออัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงค่ะตอนนี้เป็นยังถึงไหน

ก็ดีค่ะถือว่าขวัญได้ใช้ช่วงเวลานั้นมา
มารู้ว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรก่อนที่
ขวัญกับคุณแม่จะก้าวเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจริง
เพราะว่าเผื่อถ้าเกิดคุณแม่เข้าไปอยู่
น้องหมาเข้าไปอยู่แล้วเกิดอะไรถล่มขึ้นมา

ก็ตอนนี้ก็เหมือนเราเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อะค่ะ

เดี๋ยวขอตอบทีเดียวแล้วกันค่ะ
เออก็อะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิด
อะไรถูกก็ว่ากันไปตามถูกอะค่ะ
ก็ตอนนี้ขวัญขอรักษาบ้านขวัญให้ดีก่อนละกัน
ตอนนี้มีผู้รับเหมาใหม่
ขวัญ ใช่
ก็คือตอนแรกพี่แหวนบอกว่าจะมาช่วยอะไรอย่างนี้
แต่ขวัญก็แบบเหมือนปฏิเสธพี่เขาไป

ตอนนี้ก็เลยเหมือนโดนพี่แหวนมัดมือชก
ก็คือคนที่ดูแลที่บ้านขวัญก็จะเป็นทางช่างของพี่แหวน
มาคอยดูแลคอยจัดการเรื่องระบบเรื่องอะไรให้
เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปโดนหลอก

รู้สึกแบบว่ายังไม่ตายนะ

ครั้งนี้แบบว่าตั้งงบไว้ไม่ให้มันเกินอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตั้งงบไว้ไม่ได้หรอกค่ะบ้านยังไง

ปูกระเบื้องที่หนูแบบโอ๊ยขนลุกดี
ถ่ายรูปลงไอจีไม่หยุดแต่ห้องเดียว
อ๋อใช่

วิธีการยังไงคะทำให้เขาไม่รู้เลยว่าเรา ก็
ไม่มีวิธีการไงไม่บอกค่ะ

แต่คนที่ตื่นเต้นกว่าพี่เตยก็จะเป็น
พี่หวานจะเป็นคุณแม่เกรส

อันนี้พี่ขวัญร่วมมือกับพี่อ้น

ต้องไปสัมภาษณ์พี่เตยพี่เตยก็คงดีใจ
เห็นวันนั้นพี่ป๊อปก็ไปด้วยนะคะ อยากมี moment นั้นไหมคะหลายคนก็รู้ ค่ะพี่ก๊อฟไปด้วยค่ะ เออยัง

ก็คือถ้าขวัญบอกอยากมีขวัญก็ไม่อยากให้ไปกดดันพี่ก๊อฟอะค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองมากกว่าใช้ชีวิตคำว่าเราสองคนนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบมองแบบได้หน้าลืมหลังอะไรอย่างนี้ทำฐานให้ดีก่อน